ผู้ชมครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีงานคอนเสิร์ตใหญ่ที่เขาใหญ่นะครับ
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ต้องไปจองที่พัก เพราะไปดูคอนเสิร์ต ใช่ค่ะ
มีที่พักอยู่แห่งหนึ่งเป็นลานกลางเต็นต์นะฮะ พอไปถึงเนี่ยเจ้าของลานเนี่ยเขาบอกว่า
นอกจากค่าที่พักที่จ่ายอะไรกันไว้แล้วเนี่ยขอค่ามัดจำเต็นต์เอาไว้ด้วย
ค่ามัดจำเต็นต์ อืม หลังละสามร้อย อ่าเขาก็จ่ายให้
พอคอนเสิร์ตเลิกจะกลับค่ามัดจำปกติต้องคืนใช่ไหม ใช่ค่ะ
ไม่คืนนะฮะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยนะครับ อ้าว
นี่ฮะที่เขาลงคลิปไว้ในติ๊กต๊อกนะครับ

พักเก็บค่ามัดจำเต็นต์ ต่างหากสามร้อย บอกจะคืนวันกลับถึงเวลาไม่คืนแปดร้อยกว่าเต็นท์ ค่าเสียหาย สองแสนห้าหมื่น กว่าบาทนี่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นทางเจ้าของคลิปนะเขาบอกว่าเกิดขึ้นที่ลานกลางเต็นท์ ที่บ้านลุงหมูเขาใหญ่ในพื้นที่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องนะครับ
นักท่องเที่ยวก็กำลังยืนโต้เถียงกับทางเจ้าของลานกลางเต็นต์นะครับ
ก็โตเถียงกันอย่างดูเดือดแล้วฮะลานกลางเต็นท์ตรงนี้นะครับจนตำรวจเนี่ยต้องเข้ามาเจรจากลายเกลี่ยนะครับ
แต่พอมาถึงจุดสถานที่เนี่ย ทางลานกลางเต็นต์เนี่ยเขาเรียกขอเก็บค่ามัดจำเพิ่มหลังละสามร้อยโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
แต่บอกว่าเดี๋ยวขากลับเนี่ยจะจ่ายคืนให้
ซึ่งมีคนมาจองเต็นต์แล้วมาพักเอาไว้ประมาณแปดร้อยหลัง
ถ้าเอาสามร้อยคูณเข้าไปเนี่ย
คือพอจะไม่คืนให้ทางผู้ที่เขามาพักเขาก็ไม่ยอมนะฮะ
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขารับปากว่าเขาจะคืนให้ตอนเช็คเอาท์
ถึงเวลากลับลูกค้าขอรับเงินคืน
กลับบ่ายเบียงแล้วก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
คือทาง คนที่เขามาเข้าพักเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่า
บางคนเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาอยู่ไกล
เขารอไม่ไหวนะฮะ เพราะว่าเถียงกันเนี่ย
เจรจากันไม่ได้เนี่ยตั้งแต่เช้ามืดนะฮะ
จนบางคนเขายอมแบบอ้าวไม่เอาก็ได้สามร้อยกลับก็ได้
แต่ยังมีเหลืออีกประมาณสามร้อยรายเขาไม่ยอมเขาจะเอาเงินคืนให้ได้
ถ้าเกิดสามร้อยรายที่เขายังอยู่เนี่ยคูณสามร้อยเข้าไปก็เก้าหมื่นนะครับ
แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวที่เขากลับไปก่อนเนี่ย
ก็จากแปดร้อยก็กลับไปห้าร้อย ก็ตกประมาณแสนกว่าบาทนะครับ
คือบางคนเขาไม่พอใจถึงขั้นแบบโอ้โหจับเต็นต์โยนลงน้ำก็มี
จนเจ้าของลานกลางเต็นต์ต้องยอมคืนเงินให้นะแต่บอกคืนให้เฉพาะคนที่อยู่นะ
คนที่กลับไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีการคืนย้อนหลังให้หรือเปล่านะฮะนี่เขาไม่เขาเริ่มไม่พอใจกันแล้วนะครับ
เขาก็ชี้แจงว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าเรื่องการรับลูกค้าแล้วก็รับเงินต่างทั้งเงินค่าที่พักค่าเต็นต์
หรือว่าเงินมัดจำเนี่ยมันมีเจ้าหน้าที่หลายคนที่ไปรับเงินลูกค้ามา
ตัวเธอเองก็ยอมรับว่าพลาดที่ไม่ได้นับว่ามีลูกค้าจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไง
แล้วก็ไม่รู้ได้ว่าเงินมัดจำที่ได้มาเนี่ยเท่าไหร่แล้วหายไปไหน
ส่วนแอดมินอีกคนนึงที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ร่วมรับเงินลูกค้าด้วย
นี่เธอบอกไม่รู้จะทำยังไงหายไปเลยเนี่ยติดต่อไม่ได้
ติดต่อได้ค่ะ แต่ว่าเขาเขาว่าเขา คือเงินก็อยู่ในกระเป๋าคือเราพลาดเองตรงที่ว่าเราไม่ได้นับ